ดูดวงแล้วอยากรู้ว่าโอ๊ยปลายปีโค้งสุดท้ายแบบนี้
ชีวิตฉันเนี่ยมันจะดวงพ้นเคราะห์พ้นโศกหรือยัง
ใครราศีไหนที่ดวงมีโอกาสพ้นเคราะห์และชีวิตดีส่งท้ายปี
สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ดวงหมดเคราะห์แล้วจ้าสำหรับสามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้นะคะ
ชีวิตของคุณกำลังจะก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง
และในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนี้ก็จะมีเรื่องดีๆสิ่งดีและข่าวดีเกิดขึ้นค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าราศีที่ดวงดีนั้นจะมีราศีของท่านผู้ชมด้วยหรือเปล่านะคะ
สำหรับราศีแรกนะคะที่ดวงชะตามีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศกแล้วค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีเมทุนนะคะ
สำหรับชาวราศีเมถุนค่ะเรียกได้ว่าช่วงที่ผ่านมานะคะถึงแม้ว่าคุณจะยิ้มยิ้มไม่ได้แสดงออกอะไรนะคะ
แต่ว่าในใจเนี่ยคุณต้องแบกรับความกดดันมหาศาลมีความทุกข์ความเครียดชนิดที่บอกกับใครก็ไม่ได้นะคะ
ก็มัวแต่เครียดอยู่คนเดียวค่ะแต่ว่าในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนะคะเหมือนกับชาวราศีเมถุนได้ยกภูเขาออกจากอกเลยค่ะ
ดวงชะตามีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะสิ่งดีๆข่าวดีเรื่องดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมถุนอีกไม่ช้าไม่นานอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับอีกราศีหนึ่งนะคะที่ดวงชะตามีโอกาสที่จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะคะนั่นก็คือชาวราศีกุมค่ะ
สำหรับชาวราศีกุมนะคะโอ้โหก็ถือว่าเป็นราศีที่ชีช้ำกระหล่ำปีได้โล่เลยนะคะในช่วงที่ผ่านมา
แต่ในช่วงนี้ค่ะช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนะคะก็ถือว่าดวงชะตาดีมากขึ้นนะคะจริงๆเนี่ยดวงชะตาของชาวราศีกุมเนี่ยเริ่มจะดีมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ
แล้วก็มาพลิกเนี่ยในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีค่ะความสำเร็จความสมหวังนะคะก็จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกุมในช่วงนี้ค่ะ
สำหรับอีกราศีหนึ่งนะคะที่ดวงชะตาดีในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะนั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ
หมอไก่พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยค่ะว่าดวงชะตาของคุณดีมากขึ้นนะคะเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมาค่ะดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะคะเรียกได้ว่าดวงดีแบบช้าๆค่อยเป็นค่อยไปแต่ก็มีความมั่นคงอย่างมากๆเลยนะคะ
แต่ว่าในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีค่ะชาวราศีมังกรเนี่ยอาจจะเกิดอาการเหงื่อตกซิกๆนะคะเพราะว่างานของคุณเนี่ยค่อนข้างมากค่ะแต่ว่าชาวราศีมังกรไม่ต้องไปกังวลใจไปนะคะเพราะว่างานหนักงานมากความสำเร็จมากเงินก็มากตามไปด้วยค่ะ
ยังไงหมอไก่ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณและสวัสดีหมอไก่ น้องใบตองราศี ส่วนผมราศีมิถุนโอ้ยดีจังเลยอะแล้วก็อีกหนึ่งราศียินดีด้วยกับราศีมังกร เย้ กุมใช่แล้วค่ะเอาล่ะสัปดาห์หน้าเดี๋ยวหมอไก่จะมาดูเรื่องอะไรเดี๋ยวอดใจรอกันไว้แต่ว่า